ไปดูอารมณ์ของคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันก่อนครับ
งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกน้องก๊อฟก็อ่านไปแล้ว
คือคนถูกรางวัลที่หนึ่งตอนนี้เขาบอกว่ากระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเลยนะ ค่ะ
ไปดูครับเริ่มกันที่สามีภรรยาคู่นี้ครับ
นายสาคอนกับนางพิสมัยหนูปอง
สองท่านนี้ขายไก่ทอดฮะขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ทันทีครับ
เมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้
คือหมายเลขเมื่อกี้น้องก๊อฟอ่านไปแล้วอ่านให้ฟังอีกครั้ง ครับ
ถูกฉบับเดียวโอ้โหฉบับเดียวก็หกล้านแล้วครับ
พี่สาคอนเล่าบอกว่าโอ้โหซื้อลอตเตอรี่เนี่ยฉบับนี้ฉบับเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ
จากตลาดกรเกตเมื่อรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่ก็ดีใจมากครับ

ส่วนที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีนายเฉลิมพรสุมริบุตรอายุสี่สิบปี
คนนี้ก็เป็นคนดวงดีดวงเห็งถูกมาหนึ่งใบเหมือนกัน
กับรางวัลที่หนึ่งได้ไปหกล้านนะครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาก็มีอาชีพเร่ขายไอศครีมนะฮะ
ที่สั่นกระดิ่งนิ่งอะไรอย่างนี้ไปตามซอยบ้านคนเนี่ยนะ
แต่พอมีวิกฤตโควิดสิบเก้าเปลี่ยนมันขายไม่ได้
เพิ่งจะขายได้งวดที่สอง
บังเอิญเช้าเมื่อวานนะฮะเขาไปซื้อลอตเตอรี่จากหมู่บ้าน
ชื่อว่าหมู่บ้านนาศรีนวลตำบลพรมสวรรค์

ซึ่งเด็กที่เป็นลูกดึงออกไปเลขท้ายเก้าห้า

เขาก็เลยเห็นแล้วว่าเฮ้ยเด็กดึง
แต่แม่ไม่เอาก็เลยเก็บใบนั้นไว้เอง
เพราะถือเคล็ดว่าถ้าเด็กดึงใบไหนใบนั้นจะโชคดี
พอตกบ่ายคุณผู้ชมทีนี้
โอ้โหแทบช็อกได้มาหกล้านหนึ่งใบ
เด็กดึงใบนี้แหละแล้วถูกพอดีครับ

เดี๋ยวจะไปแบ่งไปซื้อที่ดิน

เคยบนไว้ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปซื้อที่ถวาย
อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ทุนให้กับลูก

น้องก๊อฟน้องดาวคุณผู้ชมครับ
ลูกผมชี้ให้ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันวันก่อน
ถูกไหมฮะ ถูกไหม ดีนะไม่เชื่อมัน

ส่วนอีกคนนึงนะคะดวงดีเหมือนกัน
ชื่อว่านายธนาสวัสดิ์พิมโนทอง

เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านเป้า

เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน
พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใบจะรับไปหกล้านบาท
ต้องไปสถานีตำรวจก่อน
เพราะไม่อยากมีปัญหาระดับชาติ

แล้วก็ยืนถ่ายรูปแบบนี้นะคะ
ร่วมกับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

นี่ฉันมาลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
และลอตเตอรี่นี้เป็นของฉันนะคะ
หลังจากนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพเลย
ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไปดูคนดวงดีอีกคนนึงครับ
อยู่ที่ปลวกแดงระยองครับ
คือนางกันสุดาทองแดง

ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินไปหกล้านบาทครับ
แล้วก็ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเหมือนกัน

เธอทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
พอเงินรางวัลที่ได้เนี่ยนะฮะ

แล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นต่อไปนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็

ใช่ครับใครที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยากจะตรวจก็ตรวจได้ที่หน้าสองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครถูกอย่าลืมไปจองคิวการขึ้นเงินนะ
เว็บไซต์ของสำนักงานสลากด้วย
เพราะว่าเขาป้องกันเรื่องของคนไปเยอะแล้วก็เรื่องของโควิดสิบเก้า
ไม่ใช่ว่าเดินถือไปแล้วขึ้นได้เลยต้องไปจองคิวด้วย
ในชีวิตอยากจะมีบรรยากาศไปจองคิวที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างจัง